ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ในชั้นนี้เฉพาะชั้นนี้
นะฮะในคำให้การแล้วก็หลักฐานของผู้กล่าวหาเนี่ย
พยานหลักฐานเพียงพอที่จะฟ้องได้
ถ้าพบก็จับสิฮะก็ไปสืบฮะ สืบ

ถ้าอยู่นะฮะมีหลักฐานยืนยันว่าอยู่ก็ไปขอหมายค้นก็เข้าไปจับกุม

เดจาวูไหมคะเหมือนเราคุยกันเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเลยนะคะ
บรรยากาศนี่เราเดาทางกันเองนะคะ
ว่าจะกลับมากึ่งละล่ำละลักกันอยู่เหมือนตอนนั้นนะคะ
ว่าจะเอายังไงดียื้อกันไปยื้อกันมานะคะ
รอบล่าสุดนี้เนี่ยเป็นการแถลงของทางสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายตามที่เป็นข่าวไป
และที่สำคัญไปถามท่านศรีวราด้วยนะคะ
ซึ่งการรับลูกต่อกันแบบนี้รอบนี้ไม่เหมือนรอบที่ผ่านมา
ถ้าเราดูข่าวนะคะความเข้มข้นของข่าวเนี่ยมีมากกว่ารอบที่แล้ว
คำถามคือลูกศิษย์เอาอย่างไรเพราะเมื่อบ่ายที่ผ่านมา
โศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายก็ให้คำตอบไว้แล้วระดับหนึ่ง
แต่ยังคาใจอยู่อีกหลายเรื่องวันนี้เราจะคุยกับคุณองค์อาจธรรมนิธา
สวัสดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะฟังเป็นข่าวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
แล้วก็นักข่าวไปสังเกต ไปสังเกตบรรยากาศในวัดแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าทุกคนก็ยังกังวลกันว่ารอบนี้จะยื้อกันไปยื้อกันมาไหม
เอาคุยกันแบบรอบที่แล้วเนี่ยกลิ่นมันยังหายไม่หมดเลยนะคะ
รอบนี้คุณองค์อาจคิดว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงคุยกันง่ายกว่าเดิมไหม
ก่อนที่จะไปถึงบรรยากาศต้องมาถึงประเด็นที่เกิดขึ้นตอนนี้ก่อนนะครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณจอมขวัญพูดถึง ท่านอัยการที่มีคำสั่งออกมา
ประเด็นนี้ถือว่าเป็นจุดแรกเริ่มในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเวลานี้
อยากจะย้อนถามเหมือนกันในฐานะที่ผมก็เป็นผู้รับสารนะครับ
จากสื่อมวลชน อัยการท่านมีคำสั่งออกมา คือ เอ่อความเห็นควรสั่งฟ้อง
ระหว่างคำว่าสั่งฟ้องกับควรสั่งฟ้องนะครับคุณจอมขวัญครับ
มันมีความแตกต่างกันยังไงครับ มีความแตกต่างค่ะเพราะว่าเราได้ตรวจสอบกับผู้ที่เป็นอัยการแล้วนะคะ
คือที่อายการสั่งฟ้องมีทั้งหมดสามคนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนอีกสองซึ่งรวมเจ้าวาดวัดพระธรรมกายเนี่ยมีความเห็นควรสั่งฟ้องคนละคำจริง
แต่ความหมายต้องกลับมาที่คำถามเดิมเพราะสุดท้ายแล้วขั้นตอนก็คือต้องให้ได้ตัวเจ้าอาวาสมา
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนนี้มีสื่อหลายฉบับนะครับ ตีความลงไปเลยว่ามีการสั่งฟ้อง
ทั้งที่ท่านรองอธิบดีอัยการได้แจงนะครับมีประเด็นสำคัญก็คือว่ามีความเห็นควรสั่งฟ้อง
โดยเมื่อได้ตัวมาแล้วก็ต้องทำการสอบสวนเพื่อให้เขาแก้ข้อกล่าวหา
จากนั้นพนักงานอายการจะมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าจะยืนยันตามความเห็นควรสั่งฟ้องหรือไม่
หรืออาจเปลี่ยนแปลงถ้ามีพยานหลักฐานใหม่หรือมีข้อเท็จจริงใหม่อาจจะสั่งไม่ฟ้องก็ได้
ซึ่งพนักงานอัยการสามารถมีดุลพินิจอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตพูดถึงประเด็นนี้เพราะมันสำคัญค่ะ
ตอนนี้มีสื่อมวลชนเยอะทีเดียว ตีประเด็นว่าสั่งฟ้อง
ดังนั้นเนี่ยนะครับจริงคือความเห็นควรสั่งฟ้องและความเป็นจริงเป็นอย่างนี้
ทีนี้มาที่คำถามที่ว่าแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเป็นอย่างไร
จริง ๆ ประเด็นมันก็ย้อนกลับมาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านอาพาธ
และท่านก็ยังคงอยู่ในวัดพระธรรมกาย ในการดูแลของคณะแพทย์อย่างใกล้ชิด
ถ้าย้อนกลับไปอีกนะครับบางท่านบอกว่าทางออกจะเป็นอย่างไร
ผมขอพาทุกท่านกลับไปที่ทางเข้าก่อน ทางเข้าของเรื่องนี้พอจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับคุณจอมขวัญครับ
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หก เดือนกว่าที่แล้ว
ได้เดินทางไปที่ ดี เอส ไอ แล้วก็ขอความกรุณาเปลี่ยนสถานที่พบ ค่ะ
พนักงานสอบสวน เนื่องจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย
ท่านอาพาธจึงไม่สามารถเดินทางไปได้ และตอน
นั้นก็มีการถกเถียงกันมากว่าไปได้ไปไม่ได้ ซึ่งในรายการ
นี้ผมก็ได้มีโอกาสได้รับฟังหลายท่านทีเดียวบอกว่าก็ไปได้ แต่ทาง ดี เอส ไอ ก็ไม่ได้ไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของทางเข้าเรื่องนี้ ท่านไม่รับฟัง
ก็ไม่ได้สนใจกับประเด็นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอาพาธเลย ที่คุณอาจยกเรื่องนี้ขึ้นมาคุณองอาจกำลังจะบอกว่าคือมีอคติตั้งแต่ต้นเหรอ

ผมตั้งคำถามแล้วกันครับไม่อยากจะกล่าวหาอย่างนั้น
แล้วก็เดี๋ยวเกิดจะเป็นประเด็นว่าผมไปกล่าวหมินอะไรต่างอีก
แต่ตั้งประเด็นว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยหลวงพ่อท่านก็อาภาษณ์
คณะแพทย์ให้รักษาอาการอาภาษณ์อยู่ที่วัด
ไม่เหมาะ ให้ความเห็นว่าไม่ควรที่จะออกมา นอกวัด
การเดินทางอาจจะเสี่ยงถึงชีวิต นี่คือประเด็นแรกก่อนค่ะ
ดังนั้นพอมาถึงวันนี้มันก็คือจุดเดิมอีกครับ
ถ้าเกิดว่าจะมีกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้

แล้วทำไมวันนั้นถึงใช้คำว่าผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้ว
ทั้งที่หลายท่านก็บอกว่าก็ไปดำเนินการรับทราบ
หรือว่ามีการให้ปากคำกันที่วัดได้

คือกำลังจะบอกว่าเรากำลังจะเจอสถานการณ์เดิมถูกไหม
คือเมื่อต้องการได้ตัวเจ้าวาดวัดเนี่ยนะคะ
ก็เข้ามาสิ ไม่ใช่ว่าเข้ามาไม่ได้

คือจะกลับไปสู่ขั้นตอนที่เราเคยถกกัน

คุณอาจกำลังจะพาเรากำลังจะบอกเราว่า

ผมไม่ได้พาทุกท่านกลับไปสู่จุดเดิม
เพราะต้องการให้เชื่อมมาถึงปัจจุบัน

ในอดีตเนี่ยทำไมล่ะครับ

ท่านอาภาษณ์อยู่แล้วทำไมไม่ไปดำเนินการเรื่องต่างๆเหล่านี้

ซึ่งหลวงพ่อท่านก็บอกแล้วนะครับว่าท่านไม่รับรู้รับทราบ

รับบริจาคด้วยความบริสุทธิ์เปิดเผย

ปัจจัยทั้งหมดได้นำไปสร้างศาสนสถานหมดแล้ว
และก็มีพระอาจารย์มหาบุญชัย
ซึ่งท่านเป็นผู้รับผิดชอบทางด้านการเงินของวัด
คือหลวงพ่อเนี่ยเวลาท่านรับปัจจัยปุ๊บเนี่ย

และท่านก็ได้ให้ข้อมูลหมดแล้ว

พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลยว่า ถึงจะถามอะไร

ดังนั้นเนี่ยนะครับผมถึงบอกไงครับว่า

มันเริ่มต้นมาจากทางเข้า
ก็คือว่าทำไมล่ะครับตอนนั้นเนี่ยไม่ไปดำเนินการ
ให้มันเรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็ออกมาเป็น
หมายเรียกแล้วก็ออกมาเป็นหมายจับ

ข้อสงสัยแบบนี้แต่ไหนแต่ไรมา

ที่อายการให้ข่าว

ก็ดำเนินการได้ทันทีโดย

ซึ่งทางตำรวจก็พร้อมที่จะให้
ความร่วมมือคำถามคือว่า

เพราะสถานที่วัดพระธรรมกาย
คือพุทธสถานเพื่อการปฏิบัติธรรม

จะดำเนินการอะไรก็เป็นเรื่องของท่าน

การไปวัดคือการไปประพฤติปฏิบัติธรรม
โดยเฉพาะช่วงนี้และที่ผ่านมาต่อ

มีการจัดกิจกรรมสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร
ณ ปัจจุบันมีผู้ไปร่วมสวด
เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ย
รวมแล้วปัจจุบันเกือบแปดล้านจบแล้วนะครับ

ตอนนี้คณะศิษยานุสิตไปวัดเป็นประจำ

แล้วก็จะมีการรวมคนเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้า

จะมีการจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์
ซึ่งนิมนต์มาจากทั่วทั้งจังหวัดปทุมธานี
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ท่านใดจะดำเนินการอะไรอย่างไรก็เป็นเรื่องของท่าน
คณะศิษยานุศิษย์นั้นขอเข้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดตามปกติ
แล้วก็ทำอย่างนี้นับเนื่องมาตลอดเวลาอยู่แล้ว

คือรอบนี้เนี่ยตามตามกำหนดของวัดที่จัดแจงเอาไว้เนี่ยนะคะแปลว่าลูกศิษย์จะเยอะ
กว่ารอบที่แล้วที่มาสวดมนต์ร่วมกันหรือเปล่า?
จริงผู้ที่ไปวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นหลักหมื่นในงานบุญปกติ

และยิ่งตอนนี้หัวใจทุกคนไปรวมอยู่ที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า

ก็หลั่งไหลกันไปสวดมนต์ธรรมจักรกันต่อเนื่อง

จัดกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่

มีการสวดธรรมจักรกันต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แล้วก็มีการจัดสวดพระพิธรรม
ในช่วงวันสำคัญต่าง

ทั่วประเทศ ดังนั้นผมมองว่า

ถ้าปนกันเดี๋ยวอาจจะดูแล้วทำให้

มีการเข้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกาย
มาต่อเนื่อง แล้วลูกศิษย์วัด

ไปวัดเนี่ยชอบความสงบ
ชอบความสันติ ดังนั้นทุกคนไป

ครั้งที่ผ่านมาที่ตั้งเป็นข้อสังเกตว่า

หรือว่ากังวลว่าจะปะทะอะไรต่าง

คราวที่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับคุณจอมขวัญ

มันมีผลในตัวเหตุที่เกิดก็คือว่า

และมีสื่อมวลชนนำเสนอข่าว

จะมีการบุกไปที่วัดในพระพุทธศาสนา

พอตกใจปุ๊บบางครั้งมันก็มีเหตุการณ์ต่าง

เดี๋ยวที่ฉันกลับมาถามถึงเรื่องความรู้สึกตอนนี้
เพราะถ้าคุณองค์อาจบอกว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่ง

แต่เดี๋ยวขอถามอีกรอบนึงนะคะว่า
ดูจากกำหนดงานที่จะเกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายเนี่ย
จำนวนลูกศิษย์จะเยอะกว่ารอบที่แล้วซึ่งเป็นจำ
พลังศรัทธาที่เข้ามาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดๆและทุกคนมาวัดเพื่อปฏิบัติธรรมมาแล้วก็เกิดบรรยากาศเพื่อการปฏิบัติธรรมและผู้คนก็มากัน

ตกใจข้อมูลที่ออกมาคำถามคือว่าต้องให้เขาทำยังไงถึงจะไม่ตกใจคะคือเราไม่ได้บอกว่าเข้าไปในวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าสวดมนต์ไม่ได้ไม่มีใครละเมิดแต่คำถามคือว่าคือคุณจะอ้างแบบนั้นโดยไม่พยายามแสดงว่าให้ความร่วมมือเจ้าพนักงานเลยก็ไม่ได้นะคะ ก็จริงๆมันไม่จริงไงครับเพราะว่าเมื่อสัก
จะรู้สึกเช่นเดียวกัน คุณองอาจลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่ไปสวดมนต์รู้ไหมว่าตอนนี้ เจ้าอาวาสอยู่ไหน

รู้ว่าอยู่จุดไหนของวัดเหรอคะ?
รู้สิครับ เพราะว่าเขตวัดพระธรรมกายมีสามเขต
เขตพุทธาวาส เขตธรรมาวาส และเขตสังฆาวาส
อยู่ตึกไหนห้องไหนนี่รู้กันหมดทุกคนเหรอคะ?
อยู่ในเขตสังคาวาสครับ ทราบกันหมดครับ
แล้วแม้ตัวผมเนี่ยไม่ได้กราบพระเด็จพระคุณหลวงพ่อมา
ตั้งแต่ที่พาสื่อมวลชนไปหลายเดือนแล้ว
ตอนนี้ท่านพักรักษาการอยู่ในการดูแลของคณะแพทย์
ก็ได้ติดตามกับบุคคลใกล้ชิดอยู่ตลอดครับ
ท่านยังคงอยู่ในวัด แล้วถ้าเกิดมีใครก็ตามมากล่าวหานะครับ
ท่านเนี่ยหลบหนีออกนอกประเทศผมบอกได้เลยครับว่าไม่จริง
เพราะว่าพระเด็จพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะครับ
นอกจากอาพาธแล้ว ถ้าจะออกนอกประเทศจริงนะครับคุณจอมขวัญครับ
อาการอย่างนั้นเนี่ยไปคนเดียวได้ไหมครับ?
ไปไม่ได้หรอกครับพาสปอร์ตก็ไม่มี

ฉันเข้าใจคำอธิบายเพราะว่าคนที่กล่าวหาเขาคงไม่คิดว่าจะไปคนเดียวแน่นะคะ
ถูกครับแล้วแต่ว่ามันมีประเด็นไงครับว่าหลบหนีออกตะเข็บชายแดนไปแล้ว
ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นได้จริงเนี่ยกลุ่มคนขนาดนั้นที่ดูแลหลวงพ่อนี่จะหลุดรอดไปได้เหรอครับ
ดิฉันเอาตะเข็บชายแดนเก็บไว้ก่อนคุณองค์อาจเรามาตะเข็บวัดก่อนนะคะ ครับ
คือหลังจากนี้เนี่ยนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าจะมีการประสานกันแบบไหน
หรือว่าลักษณะการเข้าไปของเจ้าพนักงานไม่แน่ใจว่าจะมีกี่หน่วยงานด้วยนะคะ
คำถามคือว่าทำยังไงแนะนำหน่อยสิว่าจะไม่ให้เป็นเหมือนเดิม
แล้วให้เข้าไปถึงตัวเจ้าอาวาสให้ได้นะคะ
คุณจอมขวัญครับ อย่าใช้คำว่าแนะนำเจ้าหน้าที่เลยดีกว่าครับ
เพราะว่าท่านก็ต้องมาทำหน้าที่ของท่านผมเข้าใจ
แล้วก็ไม่ก้าวล่วงการปฏิบัติหน้าที่ของท่านด้วย
ในส่วนของคณะศิษยานุสิตยืนยันอีกครั้ง

วัดพระธรรมกายเป็นวัดเปิดและเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะช่วงนี้
ไปถวายเป็นพระราชกุศลร่วมกัน
ดังนั้นถ้าจะเกิดเหตุการณ์อะไรข้างหน้าผมขออนุญาตที่จะไม่พูด
แล้วไม่คิดไปก่อนแล้วก็ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้ด้วย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่บ้านเมืองควรจะสงบเรียบร้อย
เป็นช่วงที่ไม่ควรเกิดเหตุการณ์ใดทั้งสิ้น
ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายตอนนี้สิ่งที่พยายามรักษากันนะครับ
ก็คือความสงบเรียบร้อยในวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ถ้าจากนี้ไปเกิดเหตุการณ์วุ่นวายใดก็ตามเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเกินความคาดหมายนี่ก็มือที่สามครับ
ในส่วนของคณะศิษยานุสิตเนี่ยจะช่วยกันสื่อสารให้เต็มที่
แต่ก็ต้องดูที่บรรยากาศด้วยนะครับคุณจอมขวัญ

คือที่ให้ใช้คำว่าแนะนำให้ฟังหน่อยคืออะไรเหมาะสม
ที่จะไม่กระทบกระทั่งการให้ลูกศิษย์เข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็จะได้เข้าไปแบบไม่ต้องกระทบกระทั่งกันอีกเนี่ยนะคะ
ฉันถึงใช้คำว่าแนะนำเพราะไม่ต้องการให้เกิดข้ออ้าง
ว่าจากฝ่ายใดนะเหมือนคราวที่แล้วคือในรอบนี้เนี่ย
มีบทเรียนกันมาแล้วนะคะถ้าเราไม่สรุปบทเรียน
ไม่เปลี่ยนวิธีหรือไม่พยายามช่วยกันมากขึ้น
มันจะวุ่นวายนะคะแล้วเดี๋ยวก็หาคนโทษกันไม่ได้อีก
คุณจอมขวัญครับ แล้วคนที่เกี่ยวข้องอยากจะสรุปด้วยเหรอครับ
ที่ผ่านมาไม่ได้อยากสรุปด้วยกันนะครับ

นี่อย่างผมเนี่ยครับ ประชาชนธรรมดาตาดำ
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรหรอกครับ
สิ่งที่ทำได้ก็คือ ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ดังนั้นถ้าเกิดจะมีอะไรในเชิงขั้นตอน
ก็ไปคุยกันในฝ่ายกฎหมายไปคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
คณะศิษยานุสิตตอนนี้เราขอทำบุญ
แล้วก็ไปร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผมอยากที่
จะยืนยันอย่างนี้ส่วนวันข้างหน้าจะเกิดอะไรอย่างไรเนี่ย
ผมเชื่อว่าผมคงจะไม่มี อำนาจหรือมี

พอหรอครับที่จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆนั้นเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น
ฝ่ายสื่อสารองค์กรซึ่งเป็นฝั่งสงฆ์
หรือไปที่คณะศิษยานุสิตให้เข้าไปทางไหนคะ
ปกติก็มีการสื่อสารกันอยู่แล้วครับโดยภายใน
ดังนั้นคณะศิษยานุสิตเรื่องนี้ในเชิงกฎหมายไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ

ชัดเจนแต่คำถามคือว่าเวลาที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่
สื่อสารที่เดิมหรือต้องสื่อสารมาที่โฆษกอย่างคุณองอาจและทีมโฆษก
หรือทีมสื่อสารองค์กรของวัด ให้เขาสื่อสารกับใครคะ
เพื่อให้ให้เกิดความร่วมมือร่วมกัน
ไม่ใช่เดี๋ยวก็อ้างว่าเอาละลูกศิษย์มานั่งสวดมนต์
เราก็มานั่งอย่างนั้นเราก็มานั่งอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าฟังไม่ขึ้นแต่ของจริงเนี่ยคนเขามองเป็นอื่นก็ได้นะ
ก็เปลี่ยนมุมมองใหม่ซะให้เป็นอื่นเหมือนกัน
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่มีการประสานงานกัน
มีการประสานอย่างใกล้ชิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
คณะศิษยานุศิษย์ก็ประสานงานกับคณะศิษย์ภายในวัด
ดังนั้นทุกคนเนี่ยปรารถนาให้บรรยากาศดีครับแม้ครั้งที่ผ่านมา
ดังนั้นคณะศิษยานุศิษย์มีหลายความเห็นมีหลายกลุ่มนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคราวที่แล้วอย่างที่บอกมันคือมันตกใจ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนั้น แต่ไม่ใช่สิทธิ์ทั้งหมดไปอยู่ตรงนั้น เวลาฟังข่าวนี่ฟังข่าวจากไหนคะจะได้เข้าใจตรงกัน
ศิษย์เนี่ยฟังข่าวจากกี่ด้าน ฟังข่าวจากใคร แล้วเชื่อใครเป็นหลัก ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายคือประชนประชาชนเหมือนกัน เวลาฟังข่าวก็ฟังเหมือนพี่จอมขวัญ
ฟังเหมือนทุกคนแหละครับ ก็ฟังหลาย ๆ ด้าน

ลูกศิษย์เนี่ยนะคะ เวลาเชื่อเนี่ย เชื่อ คณะโฆษก
เชื่อคณะสื่อสารองค์กรของวัด เชื่อใครคะเพื่อที่จะให้เป็นมวลรวมว่า
เราจะแสดงออกแบบไหนหรือจะไม่ทำแบบไหนหรือจะทำแบบไหน

สองส่วนครับ ส่วนแรกถ้าเป็นคณะศิษย์ที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในวัด
เราจะทำงานกันเป็นทีมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวาย
และมือที่สามมาปั่นป่วน แต่ถ้าเป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวเป็นสิทธิครับ
ดังนั้นแต่ละท่านเนี่ยมีปัญญาพอที่จะคิดและที่จะทำ
สถานการณ์การเสพข่าว หรือการติดตามสถานการณ์ทุกท่านก็มีปัญญาที่จะตรอง
ดังนั้นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายไม่ใช่พวกหลงงมงายทำอะไรแบบไม่มีปัญญา
หรือชี้สั่งทำซ้ายทำขวาได้นะครับ
แม้ผมเองทำหน้าที่โฆษกผมมาด้วยจิตอาสาสมัครที่ทำหน้าที่แทนพี่ๆป้าๆลุงๆ
ดังนั้นผมไม่มีอำนาจหรอกครับที่จะไปสั่งให้ซ้ายหรือขวา
ทุกอย่างอยู่ที่เหตุปัจจัย แล้วผมก็ตั้งข้อสังเกตด้วยว่า มีใครหรือไม่
ที่พยายามที่จะทำให้เกิดสถานการณ์อย่างนี้ในช่วงเวลานี้
ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์ทุกคนนั้นไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องมาอยู่ในบรรยากาศนี้เลย
ทุกคนมุ่งเข้าวัดปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล
เตรียมจะจัดงานใหญ่เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
แล้วทำไมเกิดเหตุการณ์นี้ ดังนั้นผมถึงบอกผมไม่อยากจะพูดไปถึงการล่วงหน้า
แล้วผมก็วิงวอนนะครับแล้วอธิษฐานจิตเลยวันนี้ก็สวดธรรมจักร
อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้น ในช่วงเวลานี้เลย
อยากให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสรวมใจและทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลร่วมกัน
เรียนถามช่วงท้ายรายการเราเหลือเวลาค่อนข้างกระชับ
หลวงพ่อไม่ออกมาแน่ใช่ไหมคะ
ผมตอบแทนพระเด็จพระคุณหลวงพ่อไม่ได้แต่ผมตอบและยืนยันได้ว่าท่านอาพาธ
และอยู่ในการดูแลของคณะแพทย์ที่วัด และคณะแพทย์ก็ยังให้พักรักษาการอยู่ครับ
ผมบอกแล้วครับผมเคารพในบทบาทหน้าที่ของทุกส่วนทุกฝ่าย ดังนั้นเรื่องของท่านท่านก็ทำเรื่องของท่าน
คณะศิษยานุศิษย์ไปวัดก็ไปปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลช่วงนี้แค่นั้นเอง
จัดที่ที่ต่างไปจากคราวที่แล้วได้ไหมคะจัดที่เว้นทางหรืออะไรที่มันต่างไปจากคราวที่แล้วได้ไหม
เพื่อแสดงให้คนข้างนอกเห็นได้ว่านี่ไงลูกศิษย์ไม่ได้ขัดขวางนี่ไงลูกศิษย์ให้ความร่วมมือเพราะเชื่อว่าหลวงพ่อน่ะบริสุทธิ์
ตอบไม่ได้ครับเพราะไม่มีการจัด แล้วก็ไม่มีใครที่ไปบริหารจัดการตรงนั้น
ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความบริสุทธิ์ใจของแต่ละท่านและผมยืนยันอีกครั้งว่าไม่ใช่การขัดขวาง
ทุกท่านไปนั่งอยู่อย่างสงบสันติอหิงสา เจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ของท่าน
และท่านก็กลับออกไปไม่มีใครขัดขวางทั้งสิ้นครับ
คำถามสุดท้ายแต่ว่าต้องตอบสั้นที่บอกว่าสงสัยว่าทำไมเหตุนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้

คดีนี้แต่เดิมนั้นจะมีการสั่งในช่วงสิ้นเดือน แล้วก็เลื่อนมาเจ็ดวันมาเป็นช่วงนี้
แล้วก็มีการขีดเส้นต่างๆนานา เพื่อที่จะกดดันหรือเปล่าไม่รู้
ผมเลยมองว่าเรื่องนี้นั้นแต่เดิมก็ยังไม่ได้คลุกกลุ่นถึงขนาดนี้
แล้วทำไมถึงมีการนำเรื่องนี้มาดำเนินการในช่วงนี้
แล้วก็มีการสร้างบรรยากาศอีกแล้วในเชิงที่ว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในวัด
ก็ต้องบอกนะครับว่าลูกศิษย์วัดพระธรรมกายทุกคนไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายใดๆทั้งสิ้น
แต่มีการรวมคนเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม และเพื่อถวายมหาสังฆทาน
เพื่อฟังคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
โดยเฉพาะในวันที่สองธันวาคมนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนและทุกท่านไปร่วมกันด้วยค่ะ
และผู้คนจะมากันเต็มที่ในวันนั้นเพื่อที่จะมารวมใจถวายเป็นพระราชกุศลครับ
ขอบคุณมากวันนี้ที่ตอบคำถามโดยใช้ความสงสัยของคนที่นั่งดูอยู่ถามนะคะ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ